อยู่กับเราแล้วนะ ใช่แล้วค่ะสวัสดีค่ะ

อาจารย์มาพบกับเราแบบนี้ทุกวันศุกร์นะคะคุณผู้ชม

อาจารย์เนี่ยนะมาอย่างแรกที่อยากจะพูดเลย

คนไทยชอบเชียร์ทีมชาติไทยกันหน่อยวันนี้

ดวงชะตาเกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์

เอามาดูกันดีกว่าว่าราศีไหนบ้างที่ดวงงานตอนนี้รุ่งพุ่งแรง
นายรักนายหลงเหลือเกินฝากตัวรับใช้นาย
มาเริ่มกันเลยอันดับที่ห้าราศีอะไรคะอาจารย์
อันดับที่ห้าก็คือชาวราศีเมษ ราศีเมษนะคะ
ชาวราศีเมษดวงชะตาค่อนข้างจะโดดเด่นมากเลย
ทั้งพนักงานข้าราชการเจ้าของกิจการคือดีหมดเลยนะคะ
หากใครที่เป็นพนักงานหรือข้าราชการ
ก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในทางที่ดีขึ้น
การงานมีเกณฑ์เจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด
ชนิดที่ใครก็ฉุดไม่อยู่เลยนะคะ
ถ้าสมมติใครที่เป็นเจ้าของกิจการ
ก็มีโอกาสที่จะขยับขยายกิจการให้ใหญ่โตมากขึ้น
สมมุติมีอยู่สาขาหนึ่งก็อาจจะขยายเป็น สองสาม สาขา ค่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็หากลงทุนค้าขายเพิ่มเติม
ก็มีโอกาสที่จะได้ผลกำไรที่แบบมากแบบ
เป็นกรอบ เป็นกำ อืม มากพอสมควรเลยอ่าใช่นะคะอ่า
สำหรับราศีเมษนี่ก็เหมาะกับการลงทุนในช่วงนี้ด้วย

มีอันดับที่สี่ต่อไปราศีอะไรเอ่ย
อันดับต่อไปก็คือราศีกัน

ชาวราศีกันเนี่ยดวงชะตาเนี่ยเขาค่อนข้างจะโดดเด่นมากในเรื่องของการงาน

หากอยากจะทำอะไรในช่วงนี้ให้รีบลงมือทำเลย
อย่าปล่อยให้เป็นเพียงความฝันบางคนแบบเขามีโปรเจกต์ดีนะ

เป็นจังหวะเหมาะแล้วที่ชาวราศีกันจะลงมือทำอะไร

ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะประสบความสำเร็จนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของงานเสริมสมมุติว่ามีงานประจำอยู่แล้ว
แล้วก็ทำงานเสริมหรือว่ารับจ๊อปพิเศษ

เงินมากสิคะ อ๋อมันดีตรงนี้นี่เอง นั่งยักคิ้วอยู่นี่คืออะไรคุณ ถูกค่ะ แบบ

ไม่ใช่อะไรจะยืมเหมือนกัน

เลยผ่านมาแล้วนะคะสองราศีด้วยกัน

อันดับที่สามก็คือชาวราศีสิงศ์ ค่ะ
ชาวราศีสิงศ์ชีวิตเหมือนหลุดพ้นออกจากเงามืดเลยนะ

ใช่เพราะว่าเหมือนกับดาวราหูกำลังจะย้ายออกจากดวงเขา

ส่งผลทำให้งานปัญหาที่เคยติดขัด
อุปสรรคที่เคยมีก็จะขี้คายไปในทางที่ดีขึ้น

แต่ว่าดวงชะตามันไม่ได้ดีแบบพวดพลาดนะ
มันจะค่อยดีขึ้นแบบเหมือนกับเป็นสเต็ป
เหมือนคนป่วยคือป่วยมานาน
มันก็ค่อยฟื้นไข้ไม่ได้วันเดียวหายใช่ไหม
ไม่ใช่ยาเม็ดเดียวหายยาผีบอกหรือเปล่า

หลังจากนี้ราศีสิงศ์ก็จะดีขึ้นเรื่อยนะคะ

คือใจเย็นหน่อยไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำไมไม่เห็นดีเลย

มันจะค่อยดีขึ้นตามสเต็ปนะคะ

สำหรับราศีที่ดวงงานรุ่งพุ่งแรงนายรักนายหลงมีอะไรลงมือทำเลยช่วงนี้
ยิ่งลุ้นกันต่อนะคะอันดับสองคือราศีอะไรคะหมอไก่
อันดับที่สองเนี่ยก็คือชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรเนี่ยเขาดวงดีมากนะ ค่ะ
เพราะว่าดาวราหูเนี่ยกำลังจะโคจรเข้าไปในดวงชะตาของเขา
หลายคนหลายราศีเจอดาวราหูเข้าไปถึงขั้นเงิบเลยนะ
แต่ว่าไม่ใช่กับชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรเขา special นิดนึง ค่ะ
เพราะว่าดาวประจำตัวของเขาเนี่ยเป็นคู่มิตรเขาเรียกฮะกับไอ้เนี่ยดาวราหูเนี่ย
เขาก็เลยช่วยส่งเสริมกัน ใช่ค่ะเหมือนเพื่อนส่งเสริมเพื่อนอะไรอย่างนี้นะ ยิ่งดี
ส่งผลทำให้การงานมีเกณฑ์ที่จะเจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด ครับ
ขั้นเดียวไม่ได้ต้องกระโดดดึงไปเลย เออชั้นหนึ่งไปชั้นสองเลยอะไรอย่างนี้

คืออิทธิพลของดาวราหูเนี่ยจะดีมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะ

ระวังการใช้เงินมากจนเกินไป

ต้องรู้จักเก็บหอมรอมริบไว้ด้วย
ถ้าช่วงนี้ได้เยอะก็เก็บเยอะ
เคล็ดลับในการทำบุญเสริมดวงด้วยไหมคะ

อยู่บ้านเนี่ยแล้วก็ไหว้พระนั่งสมาธินะ
เพื่อที่จะเอาชนะอิทธิพลของดาวราหู
เพราะดาวราหูมันจะหมายถึงเรื่องของอารมณ์
ถ้าเวลาเรามีสติเนี่ยสักอย่างเนี่ยโอ้โหอะไรก็ดี

ติมาสตังค์มันก็มาด้วย

สำหรับคนราศีมังกรก็ได้ความหวังได้แนวทางกันไปแล้ว อันดับหนึ่งลุ้นอยู่ไม่รู้ว่าจะเป็นรา ครับ
ดังอีกแล้ว ราศีคุณใช่ไหม เสียงดังจริงๆเอาเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ ใช่ค่ะ ดวงของชาวราศีกุมเนี่ยดวงกำลังจะขึ้นเพราะว่าดาวราหูเนี่ยกำลังจะออกไปแล้ว
กำลังจะโบกมืออำลาน้ำตาล่วงไหล

เจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนะคะแถมมีโอกาสจะ
ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอีกด้วยนะอย่างนี้ต้องเกาะคุณใบตองไปแล้ว

ที่ได้ดีอย่างนี้เพราะว่าเป็นความสามารถของตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอยสนับสนุน

ชงกาแฟบ่อย รุ่งแล้วรุ่งแล้ว
เป็นตัวชงไงตอนเด็กเนี่ยนะเตะตะก้อเป็นตัวชงตลอดเลยชงให้เพื่อนฟาด
ใช่
ต้องระวังอะไรไหมคะดวงดีแบบนี้

คือชาวราศีกุมเนี่ยเวลาที่แบบมีเงินมากเนี่ย

รู้สึกอยากจะสนิทกับดิฉันขึ้นมาทันทีเลยวันนี้
แต่ผมก็อยากจะบอกนิดนึงคุณใบตองเนี่ย

โอ้โหกระโปรงกระเป๋าฉีกกระจาย
เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่ของจริง

มีวิธียังไงนะคะ หมอไก่

คือดวงเนี่ยดีมากงานก็ดีเงินก็ดี

แนะนำให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ
เพื่อเป็นการเสริมดวงเรื่องการเงิน

ทำไมการทำบุญเกี่ยวกับน้ำ

คือน้ำมันหมายถึงเรื่องเงินในทางโหรศาสตร์

การถวายน้ำสะอาดให้กับพระพิสุสงฆ์ก็ได้
เงินทองจะได้ไหลมาเทมา
ไหลลื่นเหมือนน้ำแต่อย่าไหลไปนะคะ

ไหลไปแล้วมันไม่ไหลย้อนกลับอะเต้
ช่วงนี้ต้องกรอบโกยนิดนึงนะ

สำหรับใครที่ดวงรุ่งพุ่งแรงนายรักในหลงในช่วงนี้ เอาล่ะ
ช่วงนี้หมายถึงช่วงระยะเวลาเท่าไหร่คะ
ประมาณจากนี้ไปถึงประมาณกลางเดือนหน้า

เวลาน้อยใช้สอยอย่างประหยัดค่ะ

แต่ราศีอื่นเดี๋ยวเขาจะน้อยใจอาจารย์
มีวิธีไหมสำหรับคนที่ในราศีอื่น

เขาจะควรจะทำบุญยังไงหรือไปเสริมดวงยังไง
เพื่อให้ช่วงนี้โชคดีแบบนี้บ้าง
ถ้าสมมุติว่าอยากจะการงานดีมากใช่ไหมคะ
ให้ไปทำบุญไหว้พระนะคะ
อย่างแรกถ้าสมมติว่าต้องการให้หน้าที่การงาน

เคล็ดลับในการไหว้ไม่ยากเลยนะ
เพียงเตรียมนมนมจืด

นมจืดอย่างเดียวใช่นะคะ
ต่อมาก็คือเป็นผลไม้ผลไม้เนี่ยเป็นอย่างหนึ่งก็ได้สามอย่างห้าอย่างก็ได้

ผลไม้ที่หลีกเลี่ยงก็เช่นอย่างทุเรียน ทุเรียนมีหนาม
ไม้ที่ไม่ค่อยดีความหมายไม่ค่อยดี
เงาะพวกอะไรเขาไม่ไหว้กัน

กล้วยนี่ดีมากทำอะไรก็กล้วย

มีอย่างอื่นอีกไหมครับ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำสะอาด
แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยนมกับน้ำต้องเปิดไว้ด้วยนะ

คเนธใครอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานให้ก้าวหน้าเหรอคะ?
บางคนแบบทำงานมานานทำไมหน้าที่การงานอยู่ที่เดิม
ก้าวหน้าสักทีนะแนะนำให้ไปไหว้เจ้าพ่อเสือ

เจ้าพ่อเสือนะคะแต่รู้สึกว่าที่หน้าศาล
เขาจะมีแบบมีของไหว้เตรียมไว้แล้ว
ก็คือของไหว้เขาจะมีเนื้อนะแล้วก็มีพวกไข่อะไรพวกนี้
เราไม่ต้องเตรียมไปเองสะดวกสบายนะคะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมุติใครที่อยากจะให้ผู้ใหญ่แม่ตา
อุปถัมภ์นะบางคนแบบเมตตามหานิยมเลย
บางคนแบบเหมือนกับกำลังมีปัญหากับผู้ใหญ่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยเข้าใจ

คุยกับผู้ใหญ่ไม่ค่อยรู้เรื่องแนะนำให้ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิ่ม

ควรจะงดเนื้อสัตว์ไปสักสามวันก่อน ที่ไปไหว้นะอืม ค่ะ ค่ะ ครับ

แล้วก็ได้เช็คดวงห้าราศีรุ่งนายรักในลงแล้วค่ะ
เอาล่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ

เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาดูกันว่าหมอไก่จะมาเช็คดวงเรื่องของอะไร